ต่อกันเลยค่ะจะพากันไปที่จังหวัดบุรีรัมย์กันหน่อยนะคะ
จะพาไปดูปรากฏการณ์ที่ตื่นตะลึงแก่ชาวบ้านที่นั่น
ไปเจอสัตว์คล้ายกับงูที่เขาเชื่อว่าจะเป็นพญานาคโผล่ออกมาเล่นน้ำ ครับ
โอ้โหแตกตื่นกันใหญ่เลยนะคะที่บ้านโคกสะอาด
เนี่ยค่ะดูไปพร้อมกันก่อนเลย

นี่แหละตอนที่ชูคอขึ้นมานะคือชาวบ้านเขาขอไง
ว่ายน้ำให้ดูหน่อยเล่นน้ำให้ดูหน่อย
ชูคอขึ้นมาชาวบ้านโอ้โหดีใจชาวบ้านบอกมีความสุขมาก
ได้เห็นเหมือนเป็นบุญของตัวเองนะเชื่อว่าเป็นพญานาค
ชูคอขึ้นมาเล่นน้ำเหนือน้ำนะคะ
แล้วก็มีการส่งเสียงโหร้องตามกันไปเป็นระยะนะคะ
อันนี้อยู่อาศัยในสระน้ำที่วัดบ้านโคกสะอาดหมู่แปดตำบลปังกูอำเภอประโคนชัยที่จังหวัดบุรีรัมย์
คุณผู้ชมหลังแชร์คลิปนี้ออกไปชาวบ้านจำนวนมาก
พ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่ก็ต่างไปเฝ้ารอชมพญานาค
และที่ทำเอาตื่นตะลึงและก็ฮือฮาที่สุดก็เป็นคลิปที่เห็นกันไปนี่แหละ
ภาพพญานาคลอยเล่นน้ำเขาว่าอย่างนั้น
เขาบอกมีการทำตามคำขอของชาวบ้านด้วยให้ชูคอขึ้นมา
ก็ชูคอขึ้นมาเหนือน้ำแล้วก็มีเสียงฮือฮาให้กับชาวบ้านที่มาคอยชมกันทั่วหน้า
จากภาพที่เห็นชาวบ้านที่มาเฝ้าชมพญานาคก็ส่งเสียงพูดคุยกันอย่างมีความสุข
บอกว่าเหตุการณ์นี้สร้างทั้งความหวังแล้วก็ความฝันไปพร้อมกัน
หลายคนส่งเสียงร้องขอโชคลาภจากพญานาคอย่างไม่ยอมให้พลาดโอกาสทองค่ะ
เพราะว่าเชื่อว่าพญานาคเนี่ยคงจะบันดาลโชคลาภก้อนใหญ่ที่ออกไปก่อนหน้านี้นะ
มาเฝ้าดูกันริมบ่อน้ำกันแบบนี้ค่ะ ทีนี้เพื่อไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณผู้ชม ครับ
ทีมข่าวนะ มีการติดต่อไปยังผู้ช่วยศาสตราจารย์ จริงไหม
ดรวุฒิทักษิณธรรม อาจารย์ประจำภาควิชาสัตววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อาจารย์เนี่ยเผยว่าที่ชาวบ้านอ้างว่าเป็นพญานาคที่ปรากฏในคลิปเนี่ยนะคุณ
แท้จริงแล้วก็คือ คืองูสายรุ้งลายขีด อ่านี่คือคำตอบนะฮะ
ค่ะเป็นงูน้ำนะคะที่กินปลาเป็นอาหาร
จะพบได้ในพื้นที่ชุ่มน้ำของทุกภาคของประเทศนี่แหละ เจ้างูลายรุ้งลายขีดเนี่ยนะ
จัดเป็นงูที่มีพิษอ่อนลักษณะลำตัวเขาก็เนี่ยนะคะ
ถ้าดูกันไปเนี่ยนะก็จะมีขีดน้ำตาลขนานไปกับลำตัว
ตามที่คุณผู้ชม เห็นภาพ ไปพร้อมกัน อ๋อ นี่ตัว เขาจริงๆจะ เป็นแบบนี้นะนะ
เป็นอย่างนี้แหละค่ะท้องสีขาวลายทางยาวเป็นสีดำ
ลักษณะพิเศษก็คือเกล็ดเนี่ยสามารถสะท้อนแสงเป็นสีรุ้งได้
คุณผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมเวลาเขาเลื้อยเนี่ยนะ ใช่
เขาจะมีแสงสะท้อนออกมา ใช่ค่ะ เกล็ดมันจะวับวับแวบนะฮะ

อาจารย์วุฒิเนี่ยบอกด้วยว่างูชนิดนี้นะเป็นงูที่รักสงบไม่ก้าวร้าว

ส่วนที่เห็นในคลิปเนี่ยมีการชูคอคล้ายกับหยอกล้อกับคน
เข้าใจว่าคงขึ้นมาหายใจ
ที่เห็นไม่กลัวคนก็ต้องเข้าใจว่าสัตว์ก็เหมือนคนนั่นแหละ
ก็มีนิสัยที่แตกต่างกันออกไปนะนะ
ตัวนี้เข้าใจว่าคงจะคุ้นชินกับคน
เนื่องจากว่าไม่มีใครไปทำร้ายเขา

ขึ้นมานะคะชาวบ้านก็ฮือฮากันไป
แท้จริงแล้วไม่ใช่พญานาคนะคะ
เป็นงูสายรุ้งลายขีดนั่นเองค่ะ
ครับก็เอามาเป็นคำตอบให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ